ทุกผู้ชมครับที่หาดใหญ่สงขลานะครับอาม่าเจ้าของร้านขายของชำเนี่ย
มีชายสติไม่ดีมาที่ร้านมาขอใบจากพันยาเส้นแต่อาม่าแกไม่ให้
ก็เลยชกอาม่าเลยนะฮะโชคดีที่ถอยหลบทันนะครับแต่ยังโดนเข้าแว่นนะครับ
นี่ฮะอาม่าบอกไม่ให้ไม่ให้นี่ชกแล้วก็เดินไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นชายสติไม่สมประกอบนะครับมาขอใบจากพันยาเส้น
จากอาม่าเจ้าของร้านขายของชำ

คลองเรียนสองตะบนคอหงที่หาดใหญ่สงขลานะครับทุกผู้ชมครับ
ตามภาพเลยนะฮะชกเข้ามาที่หน้าแต่ว่า
จังหวะถอยหลบด้วยนะฮะก็เลยโดนเข้าไปที่แว่นสายตานะครับ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินหนีไป เจ้าของร้านกับชาวบ้าน บอกตอนนี้
กลัวกันมากกลัวจะไม่ปลอดภัย ไม่รู้ผู้ชายคนนี้จะกลับมาเมื่อไหร่อีกนะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปคุยกับอาม่านะฮะอาม่าอายุหกสิบหกปีนะครับ
แล้วก็ลูกชายด้วยนะครับอาม่าก็โชว์แว่นตาที่ถูกชกจนเนี่ย
มาโดนแว่นเขานี่แว่นพังเสียหายเลย นี่เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ
บอกว่าชายสติไม่ดีคนนี้เนี่ยเข้ามาขอใบจากยาเส้นนะฮะ
แต่ไม่ให้เพราะว่าไม่อยากให้เข้าร้านก็บอกให้ออกไป
สุดท้ายเนี่ยเขายกแขนขึ้นมาจะทำร้ายแล้วก็ชกเข้ามาที่หน้า
โชคดีที่โยกตัวหลบแล้วก็ถอยหลังด้วยก็เลยโดนเข้าที่แว่นนะฮะ
ชายอาม่าบอกว่าชายสติไม่ดีคนนี้เขาเดินมาขอของบ่อยฮะ
ขอน้ำบ้างขอขนมขอบุหรี่ตามร้านขายของต่างแถวนี้นะครับ
แล้วระยะหลังเนี่ยหนักขึ้นคือเริ่มทำร้ายร่างกายชาวบ้านเวลาที่ไปขอแล้ว
เขาไม่ให้ นี่นะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ดีก็เลยฝากบอกเจ้าหน้าที่ว่ายังไงเนี่ย

ที่หาดใหญ่สงขลานะครับคุณผู้ชมครับ

ก็เจอเขาอยู่เหมือนกันนะฮะเขาก็ตะเวนอยู่แถวนั้นนั่นแหละ ค่ะ